ดูเรื่องของขีดเส้นใต้เมืองไทยหน่อยค่ะ

คือตอนนี้โหวตผ่านร่างพรบงบปี หกหก เนี่ยอันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว
นายกขอบคุณใหญ่เลยนะใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้อุ้ยงูเห่าโผล่เพียบเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังอาจารย์วิเคราะห์กันนะคะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพในสายแล้ว

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊คฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แม่ออกแขกโหมโลงเสียหน้าตื่นเต้นมาเป็นเดือน
แต่พอถึงบทจะต้องแสดงจริงงานกล่อยครับ
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรต้องลุ้น
ผมกำลังพูดถึงผลการโหวตพรบงบประมาณประจำปีห้าหก
เมื่อคืนนี้ที่ออกมาตอนดึก
คะแนนรับหลักการสองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนน
คะแนนไม่รับหลักการ

ที่เป็นงานกล่อยและผิดฟอร์ม
คือรัฐบาลเนี่ยมีเสียงที่เป็นของรัฐบาล

แต่ว่าเอาเข้าจริงได้เสียงโหวตมาถึง

สามสิบหกคะแนน

สสพรรคเศรษฐกิจไทย
ที่ร้อยเอกธรรมนัฏเป็นหัวหน้าพักอยู่
แล้วเคยออกอาการยึกยักยึกยัก
โหวตรับหลักการให้รัฐบาลหมด
ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนที่ออก

ก็โหวตรับรัฐโหวตรับกันหมด

มีสอสอในซีกฝ่ายค้านหลายคนที่แหกไข้
มาโหวตรับหลักการให้กับฝ่ายรัฐบาล

มีตั้งสองร้อยเก้าเสียง

การ มีเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เสียง หายไปสิบห้าครับ หายไปสิบห้าเสียง มันเกิด
อะไรขึ้น ที่จริงเนี่ย มันหายไปไหน ผมขีดเส้นใต้บอกวัน
ก่อนว่าเออไอ้หูเห่าเนี่ยที่ซ่อนตัวมันก็อยู่ทั้งสองซีก
และสองฝ่าย แต่คราวนี้หูเห่าที่ซ่อนอยู่ในฝ่ายค้าน
ออกมาแผ่แม่เบี้ยมากกว่าเท่านั้นเอง ผลโหวตแบบนี้มัน
สะท้อนอะไรครับ มันจะทำให้ฝ่ายรัฐบาลอุ่นใจขึ้น ฝ่าย
รัฐบาลจะคลายความกังวลไปได้เยอะ เพราะ พอจะประเมินได้
ว่าการโหวตเสียงในยติอภิปรายที่จะถึงเร็ว
เนี้ยผลโหวตมันก็น่าจะออกมาแนวเดียวกันนี้คือสุด
ท้ายฝ่ายรัฐบาลก็เอาอยู่ ประกาศิษย์จากพลเอกประ
วิตก็ยังขลังอยู่ไอ้ที่ออกมาส่งเสียงขู่เสียง
คำลา เนี่ยเอาเข้าจริง ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
เรื่องนี้เนี่ย นักโภชนาการเขาบอกว่ากล้วยเนี่ยถึง
จะแก้กล้วยเนี่ยมันแก้ปัญหาการขาดสารอาหารได้ กล้วย
ยังมีผลต่อจิตใจคือทำให้คนเปลี่ยนใจได้ด้วย ส่วน
นักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่า ของฟรีไม่มีในโลก แต่นัก
การเมืองบอกว่าโหวตฟรีหรือฟรีโหวตก็ไม่มีอยู่
จริงในวงการเมือง ผมก็เลยนึกถึงคำพูดประธานสภา
คุณชวนหลีกภัย ว่าเดี๋ยวนี้การเมืองก็เป็นธุรกิจ
การเมือง ส่วนดูเนื้อหาการอภิปราย ถ้าดูผ่านผ่าน
ว่าเมื่อวานนี้มีอะไรเข้มข้นที่ควรจะเอามาขีด
เส้นใต้เล่ากันฟัง มีหัวข่าวว่าฝ่ายค้านถล่มแหลก
ผีปอบงาบหัวคิวและเงินทอน มีประเด็นเรื่อง
อัปยศแลนด์สไลด์ไปอีสานใต้ จังหวัดบุรีรัมย์
ได้งบอู้ฟู้ ประเด็นนี้เนี่ยคนสนใจและพูดถึง
กันมาก เมื่อวานนี้คุณวิสานเตชะธีรวัตรสส.
เชียงรายพักเพื่อไทย เขาอภิปรายว่าการจัดงบ
คราวนี้เนี่ยมันเลวร้ายที่สุด เป็นเหมือนการแบ่งเค้ก
จ่ายค่าไทยให้พักร่วมรัฐบาลบางพัก เน้นงบทหารมุ่ง
ภาษีได้ทีทุจริตปิดบัญชีกลับบ้าน จัดงบศูนย์
เปล่าไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่ม แต่สร้างหนี้เพิ่มให้
ประชาชนโดยเฉพาะงบกระทรวงคมนาคมมีงบผูก
พันสามแสนล้านบาท และงบใหม่ประมาณห้าหมื่นล้าน
บาทมากกว่า กระทรวงมหาดไทยและกลาโหม นี่ ทีนี้
ประเด็นที่คุณพิสารพูดถึงงบจังหวัดบุรีลำ
ไม่ได้อิจฉาตาร้อนพี่น้องจังหวัดบุรีรำแต่
ชื่นชมว่ามีสนามกีฬามีการพัฒนามากมาย
จากจังหวัดที่ต้องดำน้ำกินวันนี้ อยู่ในจังหวัดระดับต้นต้น
เออจากจังหวัดที่ตำน้ำกินวันนี้อยู่ในจังหวัดระดับต้น
ต้นแต่มันผิดปกติตรงที่ตั้งแต่ บริหารประเทศตั้งแต่ปีหกสอง
งบเปลี่ยนไปมากมีเหตุผลและไม่เกิดประโยชน์
เพื่อเอาเงินทอนและหัวคิว
เรื่องงบจังหวัดบุรีลำเนี่ย นินทากันมาอย่างนี้หลายปีแล้วนะ
พูดกันมากซุบซิบกันมานาน
ลองฟังเสียงคำอธิบายจากรัฐมนตรีคมนาคม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบหน่อย
คุณศักดิ์สยามบอกว่าถ้าย้อนไปดูอดีตตั้งแต่ปีห้าสี่นะ
จะเห็นว่าเครือข่ายคมนาคมของจังหวัดบุรีรำ
เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นมีไม่เพียงพอ
นี่ปีห้าสี่ทั้งทั้งที่จังหวัดบุรีรำ
มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก
สร้างรายได้ให้ประเทศ
ไม่ว่าจะมีสนามแข่งขันรถระดับโลก
การพัฒนาการสร้างกีฬาระดับโลก
กิจการอื่นอื่นทำให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวและนักกีฬา
เดินทางไปจังหวัดบุรีรำมาก
ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องสร้างและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน

เราต้องพิจารณาภาพรวมจะเห็นว่า
จังหวัดบุรีลำไม่ได้มีงบที่มากเกินกว่าจังหวัดอื่น
นี่คำชี้แจงของรัฐมนตรีคมนาคมคุณศักดิ์สยาม
ฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้นก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของท่านผู้ชม
ทีนี้ถามว่าแล้วตรงไหนล่ะที่คุณวิสานบอกว่า
เป็นฉายางบผีปอบเอาดูตรงนี้
คุณพิสารบอกว่าวันนี้พักเพื่อไทยและพักฝ่ายค้านหลายพัก
ไม่รับหลักการรับ งบประมาณเพราะ
ถ้ารับก็ทำร่วมคิดแบ่งเค้ก
เราจะปล่อยให้เป็นหนอนกัดกินประเทศไม่ได้
ผมขอเรียกงบปีหกหกว่าเป็นงบฉบับผีปอบ
เพราะจะกัดกินลำไส้เครื่องในมนุษย์ทุกเดือน
หนี้สินประเทศเกินที่จะเยียวยา
พรรคเพื่อไทยขอไม่รับร่าง
ฉบับผีปอบนี้ นี่ คือเนื้อหาหลักหลัก
เรื่องการอภิปรายงบประมาณเมื่อคืนนี้ วันนี้จะขอปิดท้ายเรื่องการเมือง
เรื่องเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องราคาน้ำมันครับ
เราได้ยินกันมานานแล้วใช่ไหมครับว่าสาเหตุหนึ่งที่ราคาน้ำมันหน้าปั๊มมันราคาสูงเนี่ย
เพราะค่าการกลั่นน้ำมันของโรงกันเนี่ยเขาคิดราคาสูง
มีเสียงเรียกร้องมานานแล้วว่า ค่ากันของโรงกลั่นเนี่ยควรจะลดลง
วันนี้มีหัวข่าวนี้มาครับ กระทรวงพลังงานเพิ่งตื่น
ค่าการกันพุ่งปรี๊ด เตรียมตรวจสอบต้นทุนที่แท้จริง อีกหัวข่าวหนึ่งบอกว่า
จอทุบค่าการกลั่น ดันกดราคาน้ำมัน
ข่าวนี้มาจากไหนครับข่าวนี้มาจากคุณวัฒนภงคุโรวาส
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงานของกระทรวงวัฒนธรรม
ท่านบอกว่าด้วยสถานการณ์น้ำมันดิบที่อยู่ในระดับสูงมันส่งผลให้ค่าการกันเพิ่มขึ้นด้วย
ล่าสุดไปอยู่ระดับที่ห้าบาทต่อลิตร ช่วงเดือนเมษาพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จากค่าเฉลี่ยอ้างอิงระดับกว่าสองบาทต่อลิตร ดังนั้นสำนักนโยบาย
จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งอยู่ในคณะอนุกรรมการที่ดูแลราคาการกัน เพื่อพิจารณาเรื่องนี้
พร้อมเรียกร้องกลุ่มโกรงกลั่นให้มาหารือถึงต้นทุน
คาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วนี้ เอออันนี้
ถือว่าเป็นความก้าวหน้าความเคลื่อนไหวที่มีความหวังครับ
ถ้าโรงกันเขาลดค่าการกลั่นลงมาได้บ้าง ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม
มันก็ไม่ต้องแพงมหาโหดแบบนี้ ฉะนั้นหวังว่า
เรื่องนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานต้องทำให้ได้จริง คือทำยังไงให้ค่าการกลั่นของโรงกลั่นลดลงมาได้
ลดลงมาสองบาทน้ำมันก็ถูกลงสองบาท
ลดลงมาได้สามบาท น้ำมันก็ถูกลงสามบาท
เพราะค่าการกลั่นเป็นต้นทุนที่สำคัญ ฉะนั้นก็หวังว่า
กระทรวงพลังงานจะไม่ทำให้ประชาชนหวังเกอร์นะครับ
นี่ก็คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
เคราะห์ทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องของประชาชนด้วยนะฮะ